ซีรีส์สี่นะครับประเภทบินลงเป้าแม่นยำที่ประเทศแคนาดาระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม
ซึ่งไทยส่งแข่ง สิบ คนได้มา สี่ เหรียญ จากนั้นนภัสพุทธชงคว้าเหรียญทองบุคคลหญิง

นรุพรวาทยานะครับได้เหรียญทองแดงบุคคลหญิง
และอีกหนึ่งเหรียญทองจากประเภททีมครับ